รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
นะเนี่ยแต่ยอดวิวไม่ค่อยดีนะเนี่ย นี่เพลงของใครนะเจ๊ บอลทำไมไปอยู่ไหนมาเนี่ยเพลงนี้ก็ดังจะตาย อ๋อ ซูซี่เหรอเพลงซูซี่ตีสิบป่ะ ใช่ ไม่ใช่ นักร้องคนเนี้ยออกเพลงมาสองอาทิตย์ก็รถชนตายอะ ไม่ใช่ ใช่เขาก็เลยดัง เอาจริงดิ ยัง
เพิ่งเจอเขามาเมื่อวานเองนะคนละคนหรือเปล่า เจ๊
คนเจ้าของเพลงเขายังอยู่ ฮะ เจ๊ ถ้าเต้นเขาเยอะทำไมเจ๊ไม่
Cover เขาอะ พอได้ไหมพอเต้นแบบเขาได้ไหมเจ๊ เต้นเต้น เต้นเต้นเต้นเต้นเต้นดิลองเต้นดิเออเจ๊ร้องแล้วเจ๊เต้นด้วย one two three เฮ้ย เจ๊ ยังไง ก็ได้อยู่ นะ ขอจองทั้งตัวและ ใจ ยก ให้ไปเลยทั้งหมด

ก็ เขาเป็นไรอะ

ทำไม เมียเจอเงินที่ซ่อนอีกเหรอ

พักเนี้ยมันอ้วนใหญ่โตขึ้นนะ
กินเก่งมากอะห้ามก็ไม่ฟัง

เรื่องปัญหาผู้หญิงก็ต้องปรึกษากับผู้หญิงด้วยกั
กินอะไรที่มันเป็นแบบดีต่อสุขภาพสิ

ผักไฮโดรลิกอะไรพวกเนี้ย ผักออร์แกนิกอะไรพวกเนี้ยอาหารก็ต้องกินอาหารที่ ออร์แกนิก
มันแบบดีๆอะสุขภาพดีกินเยอะเท่าไหร่ก็ได้ เข้าใจแต่ว่ามันแพงนะเว้ย และหากินก็ยาก เฮ้ย นะนี่เครียดเรื่องเมียหรือว่าเครียด
เรื่องตัวเอง มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลย ถ้าอยากกินผักดีๆที่มีคุณภาพและดีต่อสุขภาพ นะไปซานตาเฟ่ เรื่องเมีย

แต่ราคาเขาแพงนะเว้ยเขาไม่มีเงินเข้าไปกินหรอก
ซานตาเฟ่ไม่แพง อร่อยทุกอย่างเลย
แล้วราคาจ่ายไหวรสชาติดี
เจ๊รู้อย่างเงี้ยบอกหน่อยได้ไหมล่ะ

เอ้าก็ต้องไปดูกันสิเจ๊ก็ไม่มั่นใจหรอกว่าแบบไหนราคาถูกสุด
ต้องไปดูกันที่ซานตาเฟ่เมนูสามแบบนี้แบบไหน
ราคา ถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าเมนูสลัดจากร้านซานตาเฟ่สเต็กสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุด

สลัดผักครีมทูน่า
ยำสลัดทูน่า
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

จุดหวัง

คุณเมษาลิเกสาวคนสวย

สาม สะสมเงินรางวัลได้ แปดพัน
บาทวันนี้เข้าสู่ข้อที่สี่
เธอจะเดินทางต่อไปได้หรือไม่
มาชมกันต่อเลยครับ ผมมาตีได้แต่พี่ต้องตอบคำถามผมก่อน
จาพนมกลัวสัตว์อะไร
ไดโนเสาร์ ยีราฟ สิงโต เสือดาว ไดโนเสาร์ ยีราฟ สิงโต เสือดาว ไม่ใช่ ไม่ใช่ พอแล้ว

บอกไปซะ

ตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ แปดพัน บาท

ลิเกจะฝากพี่ไปอยู่แล้วเนี่ย อีกแล้วอย่าอย่าโกหกนะ เออ

นี่ไง จะไปจะมาจะอยู่
หลบหลบกันใหญ่เออ เฮ้ย
เอารถมาขนาดนี้ต้องเหมาแน่นอนเลย

พี่หนูเอา ตุ๊กตามาแต่ตุ๊กตาถ่านหมดนะพี่โอ้คนใหม่

ได้เอาลงอุ้ม อ่าเพราะว่าเทลงดีกว่า

ถ้าโดนไฟโดนอะไรมันเป็นไรไหมละลายไหม ไม่เป็น

เฮ้ยเดี๋ยวนี้ กันไฟ เป็นเลซิ่ง

ได้อะ มันขึ้นได้ มึงมันคุณ

ไม่ได้ขยับอยู่ท่าเดิม เออ

เหมือนคนเนาะ อืม

ย

โอ้ยนี่หนักเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ย

นะ ลองดูลองดู ลองตี เออ เออ เสีย
กับกูไม่กล้าหรอก นี่

เฮ้ย
ลองหมุนกลับลองหมุนกลับดิ หมุนกลับ หยองตัวเล็กแล้วยัง

พอผู้หญิงผู้หญิงตีปุ๊บ

พ่อเอื้อนพ่อ เอื้อน โอ้ โหเขาเดินมาสวยเลยอะ เมื่อกี้พอตบผู้หญิงผอมใหญ่เลย

ผมยุ่งเลย อ้าว ตบผมยุ่งเลยบ้า

เออคุณผู้หญิงครับ

ผมว่าพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด

เอาเก็บเอา เก็บ เฮ้ยบ้า เอาไป เก็บเชื่อผมเนี่ยพี่เอา ไปพี่

ฉันไม่ใช่คนใช้แกนะเว้ย เฮ้ยพี่เดี๋ยวโอ้โหพี่
ระวัง พี่มันก็ไม่ใช่ของผมอะพี่เอาไปดิ

วันนี้สามเรื่องมึงนี่บทหนักทั้งสามเรื่องเลยนะกูชอบ

เออ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย ไอ้นี่ฉลาดของน้าถูกที่สุด
กว่าครับขนาดเก้าโวลต์ครับผมเนี่ย Panasonic

ไหนราคาถูก ที่สุด ถูก ที่สุด
คือถ่านสามแบบคำถามข้อที่สี่ของคุณเมษานี่แหละครับ
ไม่รู้ว่าเธอจะตอบถูกได้ไปต่อหรือไม่
ช่วงหน้ามาลุ้นกัน